มาดูเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกันหน่อย

ประเด็นพิพาทระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
คนที่เคลื่อนไหวเยอะมากในช่วงหลังก็คือในแผน

แล้วก็เห็นคนก้มเก็บคล้ายกับหมวดจรูน
แล้วสำนวนในตำรวจภาคเจ็ดกับทางตำรวจล่าสุด

ทีนี้ก็เลยถูกออกหมายเรียกข้อหาแจ้งความเท็จ

ต้องมารายงานตัวมารับทราบข้อกล่าวหา ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้
ซึ่งล่าสุดตอนนี้เนี่ยทางตำรวจก็เลยบอกว่า
ถึงแม้ว่าในแผนจะเคลื่อนไหวไปจุดไหนอะไรก็ตาม

ก็ต้องพิจารณาว่าจะถูกออกหมายจับหรือเปล่านะคะ
พลตำรวจรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการ
กองปราบค่ะพูดถึงเรื่องนี้นะคะ

นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม

ให้มารับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้
ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวน
เอาหมายเรียกไปส่งตามทะเบียนราช

ครอบครัวของในแผนรับหมายเรียกแล้วค่ะ
ส่วน ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ในแผนจะมาตามหมายเรียกหรือเปล่า
ก็จะต้องมีการนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ
ว่าถ้าหมายเรียกครั้งที่สองแล้วยังไม่มา
ออกหมายจับทันทีเลยหรือเปล่า
เพราะว่าต้องอยู่ในการพิจารณาด้วย
บางทีออกหมายจับเลยถ้าหมายเรียกสองครั้งไม่มา
แต่บางทีสารท่านอาจจะอนุโลม
ก็เป็นหมายเรียกครั้งที่สามก็ได้นะคะ
ทีนี้เนี่ยในแผนเคลื่อนไหวหลายอย่างอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะ

ฟ้องตำรวจฟ้องผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บังคับการกองปราบปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ไปยื่นขอความเป็นธรรมต่อสารต่อกรรมการสิทธิ์

ไปแจ้งความเอาผิดประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม
ข้อหามินประมาทพรบคอมพิวเตอร์
เยอะมากเคลื่อนไหวเยอะมากจริงในแผนเนี่ยค่ะ

พนักงานสอบสวนก็บอกว่ามันไม่กระทบนะคะจะมาออกเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่

ยืนยันว่าตำรวจเองทำทุกอย่างตามกรอบของกฎหมาย
ตำรวจเองเขาก็ไม่กังวลใจในเรื่องนี้

พลตำรวจรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าถ้า๒๑มีนาคมนี้ตามหมายเรียกครั้งที่๒

ถ้าไม่มาก็ต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนล่ะค่ะ

แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
คือตามปกติเราจะเห็นว่าถ้าหมายเรียกครั้งแรกไม่มา
ครั้งที่สองไม่มาจะเป็นหมายจับเลย

สารท่านอาจจะอนุโลมออกมาเรียกเป็นครั้งที่สามหรือเปล่า

ส่วนสรุปสำนวนคดีทั้งหมดในภาพรวมเนี่ย
ก็ยืนยันว่าสรุปได้ตามกรอบเวลาแน่
ก็คือสิ้นเดือนนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ
ครับนี่คือคดีอาญานะครับ
ครูปรีชาก็ถูกแจ้งความไว้ในฐาน
ถูกออกไม้จับไว้ฐานให้การเท็จแจ้งความเท็จพวกนี้นะครับ
ก็มีหนึ่งในผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลอยู่เป็นระยะ
ในฝั่งของทีมครูปรีชานะครับ
ก็คือดรโต้งนะครับหรือว่านายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา
แล้วล่าสุดเนี่ยก็ถูกนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปแจ้งความดรโต้งฐานดูหมินเจ้าพนักงาน
นประมาทเจ้าพนักงานเพราะว่ามีการให้ข้อมูลผ่านทางเฟซบุ๊กต่าง
ว่าตำรวจเนี่ยไปข่มขู่ไปกดดันในแผน
ให้กลับคำให้การจนกระทั่งที่สุดแล้วก็ถูกออกหมายเรียกเรื่อง
ให้การเท็จนะฮะวันนี้นายเทิดศักดิ์นะครับหรือดรโต้ง
ก็เลยเดินทางไปที่กองปราบรามครับ
เพื่อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
หลังจากถูกนายอาจรุยะแจ้งความเอาผิด
กรณีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ว่าตำรวจกองปราบมีการบังคับคมคู่
ให้พยานต่างของครูปรีชายอมรับสารภาพ
เทิดศักดิ์บอกว่าข้อความบนเฟซบุ๊ก

เขาไม่ได้ดูหมินตำรวจไม่ได้ดูหมินเจ้าพนักงานนะ
แต่เป็นการทำในฐานะสื่อมวลชน
ก็เอาหลักฐานต่างเนื้อหาการสัมภาษณ์ของบุคคล
ที่เกี่ยวข้องกับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
เอามายืนยันว่าเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์
ไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาเองไม่ได้ไปหมินประมาทใคร
แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังกลุ่มของครูปรีชาด้วย
เหตุผลที่เชื่อครูปรีชาเพราะว่า
เคยลงพื้นที่ไปดูพยานหลักฐานเรื่องนี้
เพราะสนใจเรื่องนี้ได้พูดคุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรี
เชื่อมั่นในประจักษ์พยานของคดีนี้ว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชา
กับผู้การกับผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะฮะผู้บัญชาการอ่า
ผู้การกองปราบนะครับในกรณีที่มีการมากล่าวหาผมนะฮะ
ว่าดูหมินเจ้าพนักงาน

ซึ่ง เราไม่ได้มีข้อความใดเลย

เขียนไปตามข่าวที่ทุกคนเขียนเหมือนกันหมด

คลิปส่งคลิปเสียงทางโทรศัพท์อะไรก็ออกมาเยอะ

ต่างที่หลุดกันออกมาจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหน
ก็แล้วแต่มันก็เป็นพยานแวดล้อมนะฮะ

มาชนกันหมด มีทนายกับทนายอีกนะ
ทีนี้เนี่ยวันนี้ครูปรีชาก็เลยบอกว่า
ไม่กังวลใจอะไรนะก็ไปสอนหนังสือตามปกติ
ก็บอกว่าเดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้จะไปร้องขอความเป็นธรรมที่กระทรวงยุติธรรมด้วย
แล้วก็จะขอปรึกษากับทนายความว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อไป
อยากจะให้รับเรื่องนี้เข้าสู่คดีพิเศษ
ยื่นเรื่องไม่ได้ก็ต้องให้ครูปรีชาเป็นคนยื่น
ครูปรีชาหรือผู้เสียหายอื่นเนี่ยมอบอำนาจไปในแผนถึงจะเดินหน้าได้
แผนเป็นแค่หนึ่งในบุคคลที่ไปให้การกับตำรวจว่าเห็นเหตุการณ์
ใช่ก็แค่ถูกออกหมายเรียกให้การอันเป็นเท็จนะคะ
ท่านผู้ชมครับก็ยังมีกรณีที่เกิดขึ้นอีกนะครับ
ที่เป็นกรณีของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับซึ่งเป็นทนายความที่มาดูแลคดีให้กับหมวดจรูน
มันก็ต่อเนื่องจากเรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านนี่แหละทนายสิทธาก็โดนเยอะเลย
เพราะว่าฝั่งของครูปรีชาก็มองว่าการทำหน้าที่ทนายของทนายสิทธาเนี่ย
บางเรื่องแล้วเหมาะสมหรือไม่อย่างไรลามไปถึงเรื่องการแต่งกายนี้ก็ด้วย
ก็ในแผนนี่ไงในแผนก็ไปยื่นเรื่องสภาธนายความตรวจสอบมัญญาติ
การเป็นทนายความเรื่องของการแต่งตัวของทนายสิทธา
คือหลักเลยเนี่ยเขาไปยื่นเรื่องการทำหน้าที่ลักษณะโอ้อวดหรือว่า
ไปมีการพยายามยุโยงให้คนเป็นคู่คดีกันแบบนี้
แต่วันนั้นมีการแถลงข่าวกันทางอุปนายกสภาธนายความ
ท่านก็เลยพูดเลยเถิดไปถึงเรื่องของเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรพวกนี้นะครับ
แต่เอาเป็นว่าวันนี้ครับมีอีกคนนึงไปยื่นเรื่องนะครับ
นายธนาพิพัฒน์ชัยธนาธนทัศน์หรือว่าประธานบอย
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทนายความที่เขาจะเป็นผู้ที่มีคนติดตามทางสังคมออนไลน์อยู่เยอะนะครับ

วันนี้ที่ไปที่สภาธนายความไม่ได้ไปยื่นเรื่องเพิ่มเติม
แต่ว่าไปติดตามเรื่องร้องเรียนนะฮะ
โดยไปพบประธานฝ่ายมัญญาติของสภาธนายความเพื่อติดตามเรื่องร้องเรียนมัญญาติ ของนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายความประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคม
พร้อมกับพวกกรณีการยุโยงส่งเสริมให้คนเป็นคดีความกัน
และกรณีอวดอ้างตนซึ่งเคยยื่นเรื่องร้องเรียนไว้นานแล้วแต่กลับไม่ได้รับการชี้แจง
โดยหลังจากนี้จะให้เวลา สามสิบ วันเพื่อขอคำชี้แจงดังกล่าวนะครับ
นายธนาพิพัฒน์บอกว่าเมื่อวันที่สิบสองมกราคม
นายสิทธาได้โพสต์ข้อความยุโยงส่งเสริมให้คนเป็นคดีความกัน
โดยมีการประสานกับราชการประหลัดฝ่ายความมั่นคงรายหนึ่งทางภาคเหนือ
ที่เคยแพ้คดีความเรื่องหมินประมาทตัวเขา
ให้นำเอกสารที่ทนายสิทธาเสนอให้ไปฟ้องศาลต่อ
แต่ต่อมาสารยกคำร้องอีกครั้งเพราะไม่พบความผิดตามที่มีผู้เสียหายมาร้อง
จึงไม่รับไต่สวนพิจารณาตามที่ทนายสิทธากล่าวอ้าง
จึงเห็นว่าการกระทำของทนายสิทธาเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมาก
ในการกระทำเช่นนี้ในฐานะนักกฎหมายและทนายความในสังกัดสภาธนายความ
ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาร้องทุกข์กล่าวโทษ
หรือฟ้องร้องดำเนินคดีกับทนายสิทธาและพวกเอาไว้ ว่าเข้าข่ายในโทษ
ฐานความผิดทางคดีอาญาสองข้อหานักเพื่อเรียกร้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
และเพื่อบรรทัศน์ของกฎหมายไม่ใช่กระแสที่มักบิดเบือนและทำร้ายผู้อื่นนอกกระบวนการศาล
มาในฐานะสิทธิ์ของผมนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปบิดเบือนเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อที่สวมใส่นะครับ
เพราะเรื่องเสื้อเป็นเรื่องประเด็นเล็กที่เอามาทำเป็นประเด็นใหญ่
ประเด็นใหญ่ของเขาตรงเลยเนี่ยทำไมไม่มีการตีแผ่นะฮะ

กรณีเกี่ยวกับเรื่องของประยุข้าราชการภาคเหนือนะครับ

แล้วก็ให้บุคคลที่เคยแพ้คดีผมเนี่ยมาเป็นคดีความกับผม
ซึ่งปัจจุบันเป็นคดีความผมฟ้องกลับแล้ว
จากการที่ยุโยงส่งเสริมจากเขาโดยตรงนะครับ
อันต่อมากรณีที่เขาไปดำเนินการ
เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์ข้อความ
อ้างข้อความของท่านผู้พิพากษาศาลจังหวัดอยุธยานะครับ
ว่ามีการชมเชยเขาต่อหน้าต่อหน้าต่อหน้าบันลังนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นการอวดอ้างความเป็นสรรพคุณว่าครับ

สิ่งเหล่านี้ฮะเรื่องใหญ่และเข้าข่ายกรณีมัญญาติทนายความชัดเจน
ผมร้องไว้ตั้งแต่มกราคมแล้ว
ติดตามทวงถามหนังสือมากี่ครั้งแล้วก็ยังไม่เป็นผล
วันนี้ผมเลยมายื่นร้องประธานกรรมการมารยาทเลยนะครับ
ถ้าสมมุติว่าภายใน สามสิบ วันนี้นะครับ
ผลยังไม่ออกมาเพราะความหลักฐานของผมมีชัด
ถ้ายังไม่ออกมาดำเนินการใดอีก
ผมก็จะยื่นกับทางสภานายกพิเศษทนายความ
ก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ

ส่วนตัวเองก็มองว่าเรื่องการแต่งตัวของทนายสิทธาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ

ก็พร้อมจะสู้ให้กับทนายสิทธาด้วย
ไม่อยากจะให้คนไปลงประเด็นว่าเป็นเรื่องของการแต่งตัว
เรื่องที่ประธานบอยไปแจ้งให้มีการตรวจสอบเรื่องของมัญญาติทนายความ

แต่กรณีของเขาเนี่ยเป็นคดีอื่นที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
แต่ว่าพักหลังมามีคดีเรื่องหวยสามสิบล้านบาท

พูดกันบ้างตอบโต้อะไรกันบ้างเนี่ยนะฮะมายื่นในช่วงนี้
พอดีนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วทนายสิทธาเองวันนี้ก็ไปที่สภาทนายความนะคะ ก็ไปรับเรื่องนี่แหละค่ะก็ทนายสิทธาเนี่ยไปถึงก่อน ประธานบอยไปทีหลัง ทนายสิทธาก็ไปถึงก่อน
ก็ไปรับเรื่องร้องเรียนให้มีการตรวจสอบมัญญาติทนายความ
ก็คือสองเรื่องที่ประธานบอยไปชี้แจงไปแล้วค่ะ

ในการที่จะกลั่นแกล้งหรือใส่ร้ายนะครับ
ก็ขอให้ดำรงความยุติธรรมนะครับ
กับทนายความที่เอ่อออกมาทำเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับ
มันจะได้มีคนอื่นเนี่ยนะครับ

ก็คงจะไม่มีใครกล้ามาทำแบบนี้อีก

ใช่ค่ะแต่ก็ใส่กางเกงยีนเหมือนเดิมค่ะ
ก็ไม่ได้ไปขึ้นศาลไงไปสภาธนายความ
ทีนี้มาดูประเด็นร้อนวันนี้ค่ะ
ก็คือกรณีที่ทนายสิทธาได้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ

ตอนนี้เนี่ยลุงจรูนกับครอบครัวมีแนวความคิด
อยากจะจับมือกับครูปรีชาและทีมพยาน

เพื่อหาข้อยุติคดีหวยโดยที่วินวินกันทั้งสองฝ่าย

ใช่แต่ทนายสิทธาบอกว่า
อ่านให้จบแล้วทำความเข้าใจสิ่งที่ผมต้องการสื่อก่อนนะครับ

คุณลุงจรูนมองว่าการทำหน้าที่ของสอบสวนกลางในตอนนี้
ไม่เป็นที่ถูกใจของครูและพวก
แต่ละคนให้สัมภาษณ์แล้วก็เดินสายร้องเรียน
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับพวกของตัวเอง
ดังนั้นคุณลุงและครอบครัวจึงใคร่ขอความร่วมมือจากครู
รวมทั้งพยานและกุญสือทุกคน
เดินทางพร้อมกันไปยื่นหนังสือต่อท่านนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุด
และให้ทั้งสองฝ่ายลงลายมือชื่อยินยอมให้ท่านนายกรัฐมนตรี
ใช้อำนาจพิเศษที่ทราบกันดี
เรียกและดูข้อมูลต่างทุกเส้นทาง
จากบุคคลทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน
หากข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงผู้ใด

ก็ให้ตรวจสอบได้ทั้งหมด
และหากพบผู้กระทำผิดเพิ่มเติม
ก็พร้อมที่จะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมายได้ทุกคน
ทั้งนี้เพื่อตัดปัญหาเรื่องการกล่าวหาว่า

เพื่อประสงค์ต่อทรัพย์อีกฝ่ายหนึ่ง
คือลุงจรูนจะให้ลุงตู่ใช้มาตราสี่สิบสี่เข้ามาจัดการคดีนี้

ตัดปัญหาต่างฝ่ายต่างเดินหน้าไปเรียกร้องที่นู่นทีที่นั่นที

ขอให้ฝ่ายครูทำหนังสือ

ระบุรายละเอียดตามใจชอบให้ชัดเจน
ในประเด็นที่คิดว่าเป็นคุณประโยชน์กับฝ่ายตนเองมากที่สุด
ก็เพื่อป้องกันข้อคอรหาที่อาจจะเกิดขึ้น
และให้รีบดำเนินการภายในวันพุธนี้
นี่สำหรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางคุณลุงออกให้
คุณลุงจะจ่ายให้กับทีมครูทุกคน

หวังว่าครูกับพวกจะรับข้อเสนอนี้
วิธีการนี้คุณลุงบอกว่าแฟร์กันทั้งสองฝ่าย
ถ้าหากทีมครูเห็นว่าเป็นวิธีการแบบเด็ก
เหมือนกับการสาบานครั้งที่แล้วและไม่ยอมทำตามข้อเสนอนี้

คุณลุงก็จะขอร้องให้ฝ่ายครูทุกคน
หยุดวิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่
เดินสายร้องเรียนเรื่องนี้กับหน่วยงานเล็กสักที
เพราะคงไม่มีหน่วยงานไหนใหญ่ไปกว่าท่านนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว
การให้ร้ายกล่าวหาสอบสวนกลางก็จะหมดไป
การสร้างภาพต่างเพื่อให้ฝ่ายตนดูดี
ก็จะถูกติเตียนจากสังคมด้วยเช่นเดียวกัน หวังว่าได้รับความร่วมมือจากทีมครู คุณลุงขอความร่วมมือไม่ได้ท้าทาย เพราะถ้าไม่เสนออย่าง ครับ
ทีมครูก็จะเดินสายร้องเรียนไปตามที่ต่างทำให้ประชาชนเกิดความเบื่อหน่าย
และไม่รู้ทิศทางว่าฝ่ายครูจะเอายังไงกันแน่
เลยต้องเสนอวิธีวินวินแบบนี้
ทนายของทางหมวดจรูนนะคะ
คือถ้าฟังแบบเผินอาจจะมองว่า
อ้าวลุงจรูนอยู่อยากจะคุยขึ้นมายังไงเนี่ย
ไม่ใช่ก็อยากจะให้เรื่องไปจบที่ท่านนายกรัฐมนตรีเลยดีไหม
มาตราสี่สิบสี่อยากได้อะไรท่านนายกบอกมาขอมา

ไม่ต้องเดินสายไปยื่นนู่นยื่นนี่
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามครูปรีชา
ว่าเนี่ยทนายสิทธาเขาโพสต์แบบนี้จะเอาด้วยไหม
ครูปรีชาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ว่ายังไงฮะบอกว่าก็ยังไม่มีข้อเสนออะไรมานี่
ก็เนี่ยวันนี้ก็ไปทำงานที่โรงเรียนตามปกติ
ก็ทำงานเนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนมีนาคมนี้ก็ปิดเทอมแล้ว
ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าจะตอบรับหรือไม่อย่างไร

ไม่มี อ๋อ